ครับแล้วนี่เป็นภาพสดๆนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้
ภัยแล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับกำลังช่วย
นำ ร่างของสองนักบินนะครับออกจากตัว
เครื่องนะครับ ที่เป็นภาพที่กำลัง หนึ่งท่านแรกออกมาแล้วครับ
อยู่ท้ายรถนะครับ ครับ นักบินท่านที่สองอีกท่านยังติดอยู่ในซากนะครับ
สักครู่น่าจะทยอยออกมานะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งแล้วนะครับ
ที่จะช่วยกู้นำร่างทั้งสองท่านออกมาจากตัวเครื่อง
ตรงบริเวณนี้เป็น ที่เกิดเหตุตรงที่เครื่องบินเล็กตกนะครับ